กำลังจะเข้าเรียนชั้นเตรียมอนุบาล

คนขับรถก็เลยจอดรถเพื่อจะเปลี่ยนรถคันใหม่
แต่ว่าดันลืมน้องอิงไว้บนรถนานหลายชั่วโมงครับ
สุดท้ายพบอีกทีน้องอิงเสียชีวิตแล้วนะครับ

นำร่างของเด็กหญิงปริมประพาปัจจโย
หรือว่าน้องอิงอายุสามขวบครับ

หลังจากเสียชีวิตในเครื่องแบบนักเรียน

นางสาวธนัชชาปัจจโยก็นั่งร้องไห้กอดศพของลูกสาว
พันตำรวจโทพิสุทธิ์จันทรสุวรรณรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางปูนั้นบอกว่า
หลังเกิดเหตุนำตัวนายอาทิตย์รังสิโยคนขับรถตู้
และนายสาธิตสุวรรณจักรผู้ช่วยไปสอบสวนครับ
ทั้งสองก็ให้การว่าช่วงเช้าเนี่ยขับรถตู้เพื่อรับนักเรียนภายในหมู่บ้านเด่นชัยหนึ่ง
ซอยคลองอาเซียตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลจนครบ สิบสาม คน
จากนั้นพบว่ารถเนี่ยแอร์เสียก็ขับรถไปจอดบริเวณทางเข้าหมู่บ้าน
แล้วให้เด็กเนี่ยขึ้นรถตู้คันใหม่ ระหว่างที่นำเด็กลงจากรถ
ก็เป็นช่วงชุลมุนนะครับเด็กบางคนก็ร้องไห้เพราะว่าเปิดเทอมวันแรก
พอนำเด็กขึ้นรถจนเสร็จรีบพาไปส่งที่โรงเรียน
ไม่ทันได้นับจำนวนเด็กอีกครั้งครับ เวลาผ่านไปถึงเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
ก็กลับไปรับเด็ก ตอนนั้นแหละครับจึงรู้ว่าน้องอิงหายไป
ก็รีบกลับไปดูรถตู้ที่จอดทิ้งเอาไว้พบอีกทีคือน้องอิงนอนคว่ำหน้า
อยู่ที่พื้นรถด้านท้ายเสียชีวิตแล้วนะครับ
แม่ของน้องอิงบอกว่ามีลูกห้าคนน้องอิงเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้อง
เมื่อส่งลูกขึ้นรถตู้เพื่อไปเรียนช่วงเช้าแล้วตัวเองก็ออกไปขายของตามปกติ
และไม่คิดว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ได้เห็นหน้าของลูกสาวคนเล็ก
ในเบื้องต้นนะครับพนักงานสอบสวนส่งศพตรวจชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการและแจ้งข้อหานายอาทิตย์และนายสาธิต
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ